ถนนเชียงรากน้อยถนนเชียงรากน้อยนี่เป็นถนนด้านข้างของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ
ถนนเส้นนี้มีประตูด้านข้างของมหาวิทยาลัยและตรงนั้นก็มีหอพักเยอะเลยเยอะแยะมากมาย
มีร้านสะดวกซื้อมีร้านค้ามีร้านอาหารนะคะแล้วทีนี้จุดนี้กำลังสร้างถนนอยู่
แต่เขาบอกสร้างมาตั้งนานแล้วสร้างมาโอ้โหหลายเดือนแล้วอะ
สร้างตั้งแต่ปิดเทอมที่แล้วอะค่ะ
แล้วเขาบอกว่าจนถึงตอนนี้มันยังไม่เสร็จเลย

และฝนก็มันก็ตกด้วยการทำถนนมันก็ยากลำบากขึ้นนะคะ
ทีนี้นักศึกษาที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าเดินไปเดินมามันก็ลำบาก
จนถึงจุดจุดหนึ่งเมื่อวานนี้เองนะคะมีน้องคนหนึ่งเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์นี่แหละ
ตกลงไปในถนนที่กำลังก่อสร้างค่อนข้างสูงนะประมาณเกือบสองเมตร

แล้วก็โครนเนี่ยเปื้อนมาจนถึงช่วงขาด้านบนรองเท้าก็หายลงไปอยู่ด้านล่างคือขึ้นมาเท้าเปล่าเลย แต่เคราะห์ดีนะว่าไม่มีพวกเหล็กแหลมเนี่ยมาเสียบน้องเขา
จังหวะที่ตกลงไปอะค่ะ ใช่ค่ะเขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียนะคะ
เป็นการตั้งคำถามว่าจะสร้างอีกนานไหมคะถนนเส้นนี้นะคะ
อยากให้ดูคลิปกันก่อนค่ะ ครับ
คือเมื่อคืนเดินกันมาสามคนครับก็คือมีเพื่อนอีกสองคน
แล้วก็ผมอีกคนนึงก็เป็นสามใช่ไหมครับ
คือเพื่อนคนแรกเดินไปก่อนคนที่สองคือผมครับ
คือเหมือนเพื่อนคนแรกเขาขายาวอะครับเขาก็เหมือนเดินก้าวข้ามไปได้
แล้วทีนี้ผมก็เลยกำลังเล็งว่าจะเหยียบตรงไหนดีอะไรอย่างนี้ครับ
พอเหยียบปุ๊บก็คือล่วงมาเลยใช่ครับ
แล้วก็มาช่วยกันดึงกันตรงนี้ครับฝั่งนี้
เพราะว่าแต่เมื่อคืนฝั่งนี้ยังยังไม่มีอะไรกั้นใช่ครับ
ก็คือมาช่วยกันดึงขึ้นตรงนี้ครับ
เมื่อคืนจะเห็นว่ามันจะมีแท่งปูนที่มีเหล็กแหลมวางอยู่ด้วยครับ
แต่จริงคือดีที่เราไม่ตกไปโดนเหล็กตรงนั้นนะครับ

คือถ้าตกถ้าเราเดินข้างหน้าแล้วก็ไปตกข้างหน้าคืออาจจะโดนเหล็กเสียบก็ได้ครับ
แต่ว่าดีแล้วที่แบบมันตกแค่ตรงก่อนถึงท่อนเหล็กอันนั้นนะครับ
น้องคนนี้แหละค่ะที่เป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์นะคะ
แล้วก็ตกลงไปที่บริเวณถนนที่กำลังเกาะสร้าง
คล้ายกับการลื้อท่อระบายน้ำข้างถนนขึ้นมาทำใหม่
เพราะเห็นว่ามีช่วงของการวางท่อด้วยเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ไปขออนุญาตเรียกน้องพีชนะคะ

เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้น้องพีชก็คือ
พอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บก็มีการถ่ายคลิป
เป็นหนึ่งคลิปก็จะได้ยินเสียงเพื่อนที่ช่วยกัน
แต่เขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่บาดเจ็บมาก
เขาก็มีเสียงหัวเราะอะไรปนเข้าไปด้วยในคลิปนี้นะคะ

เขาโพสต์ไว้แบบนี้ตอนสามทุ่มกว่า
บอกว่าเดินไปร้านสะดวกซื้อหน้าหอพัก
ระหว่างทางจะต้องผ่านถนนที่มีการก่อสร้าง
เห็นมานานแล้วตั้งแต่ปิดเทอมที่ผ่านมา

เคยคิดในใจคิดในใจตัวเอง
เคยคิดในใจว่ามันจะมีคนตกลงไปหรือเปล่า
และสุดท้ายก็กลายเป็นตัวเองนี่แหละค่ะ
ใช่โดนหลุมพลางอันนี้
ค่ะตัวเองนี่แหละหลังจากการที่ตั้งคำถามกับตัวเอง
ตัวเองนั่นแหละค่ะเป็นคนตกลงไปนะคะ

และตรงกลางจะมีการสร้างท่อระบายน้ำ
เวลาเขาข้ามเนี่ยนะคะก็คือเขากระโดดข้ามไปเลยนะ
แม้ว่ามันจะมีไม้จะเห็นบางช่วงนี่เป็นไม้เหมือนกัน
แต่ว่าเขาบอกว่าไม้มันบางจังเลย
เหมือนมีไม้วางทอดให้คนเดินผ่าน

ขนาดไม้มันบางซึ่งถ้าเกิดว่าไปเหยียบตรงไม้
มันอาจจะยุบลงไปได้ไง
ก็เลยตัดสินใจกระโดดข้ามแล้วเขาก็บอกเขาเป็นผู้ชาย
ดูจากระยะแล้วน่าจะกระโดดได้

เพราะตรงนั้นมันมีร้านสะดวกซื้อ
ถ้าสมมุติว่าเดินข้างนอกที่มันอยู่ติดริมถนน

เพราะว่ารถมันก็สัญจรอยู่ช่วงกลางคืนมืดก็มืดไง
คนที่เป็นเจ้าของรับเหมาก่อสร้างที่ทำทางทำท่อ
เขามีการทำทางไว้ให้เป็นทางสำรอง

ทางหนึ่งแคบแล้วก็มันเสี่ยงที่จะโดนรถชน

อีกทางหนึ่งก็เป็นทางที่น้องพีชเขาเดิน
ใช่เขาข้ามจากฝั่งที่มันติดถนน
เข้ามาเดินข้างในเพื่อที่จะไปร้านสะดวกซื้อ
เขาบอกว่าช่วงที่กระโดดข้ามมาปุ๊บเนี่ย
รู้ตัวอีกทีลงไปนอนอยู่ที่ก้นบ่อแล้ว
เรียบร้อยวูบไปเลยนะคะ
เขาบอกเสื้อผ้าเนื้อตัวไม่ต้องพูดถึง
เต็มไปด้วยกลิ่นดินกลิ่นโคน
เขาบอกแบบนี้นะคะก็สร้างความเสียหายให้เขา
เพราะว่ารองเท้าที่ใส่มาสองข้างจมหายไปในโครนเลย
ตอนที่ขึ้นมาในคลิปถ้าใครได้เข้าไปดูคลิปแล้ว
ก็คือน้องเขาขึ้นมาท้องเท้าเปล่า
ซึ่งน้องก็บอกอีกว่าโชคดีที่ตัวเองไม่โดนโครนดูดไปด้วย
แล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมชีวิตนักศึกษา
ต้องมาเสี่ยงกับการตกลงไปในโครน
หรือไม่ก็โดนรถชนตายจากการก่อสร้างในครั้งนี้นะคะ
น้องเขาเล่าเหตุการณ์บางช่วงบางตอนให้ฟังอีกครั้งค่ะ

แต่ว่าจริงน่าจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยของเขามากกว่าครับ

ใช่คือเขาไม่ทำทางเดินให้มันดีอะ
คือไม่ได้กั้นบารีเออร์ให้มันให้มันดูปลอดให้มันดูแบบเดินได้หรือว่าให้มันปลอดภัยอะครับ
จริงอะครับมันเขาสามารถถมได้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
คือถมได้ตอนนี้เขาเอาดินมาถมแล้ว

คือเขาเพิ่งมาถมตอนที่มันเกิดเหตุมันเกิดขึ้นแล้วครับ

ใช่แต่เขาเลือกที่จะแบบ แก้ปัญหาที่แบบปลายเหตุอะครับ
พีชบอกเพิ่มเติมนะคะบอกว่าถือว่ายังโชคดี
ไม่ได้เป็นอะไรมากเพื่อนก็ช่วยไว้ได้ทัน
แต่ถ้าโชคร้ายอีกนิดเดียว
ถ้าตกลงไปแล้วถูกเหล็กแหลมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะในช่วงในการก่อสร้างเนี่ย
เสียบเข้าส่วนต่างของร่างกายเนี่ย

ก็เลยอยากฝากไปเป็นอุทาหรณ์ให้แก่คนอื่นด้วยนะคะ

คือตอนที่ช่วงน้องที่เขาตกลงไปมันก็ยังมีอยู่นะ

อยากจะให้เมื่อมาเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
จุดเสี่ยงดังกล่าวเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
เราก็ไปพูดคุยกับคนที่ทำถนน

เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมแขวงทางหลวงปฐุมธานีนะคะ

เรื่องต้นมอบหมายให้ผู้รับเหมาเอาดินมาถม
เพื่อทำทางเดินในจุดเกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว
ในขณะที่ระยะยาวสั่งการให้มีการเพิ่มความปลอดภัย
ให้กับผู้ใช้เส้นทางดังกล่าวด้วยการทำทางเดิน

และติดตั้งอุปกรณ์เตือนติดตั้งเชือกเอามากั้นไว้
ไม่ให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเข้ามาใกล้ในพื้นที่เกาะสร้าง
ซึ่งเป็นส่วนที่อันตรายเพื่อให้ประชาชนได้เห็น
แล้วก็ได้เพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมผู้รับเหมาก่อสร้างฝากไปด้วยนะคะ
อย่าวัวหายล้อมคอกนะคะล้อมคอกซะก่อนก่อนที่จะวัวหายนะคะ
เพราะว่าไม่อยากให้เกิดการสูญเสียขึ้นเนี่ยนะคะ